อัปเดตข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นที่น่ายินดีมาก
ยังอาจจะได้เห็นจาพนมประกบกับวินดีเซลอีกด้วยล่ะค่ะ
หลังจากทิ้งห่างจากภาคแรกไปนานกว่า สิบสี่ ปี
สำหรับการกลับมาของภาคต่อลำดับที่ สาม ของภาพยนตร์บูรหำ Triple X นะคะ
ล่าสุดก็ได้เว็บไซต์หนังต่างประเทศ
รายงานถึงความคืบหน้าของโปรเจกต์ดังกล่าว
โดยนอกจากจะยืนยันการกลับมารับ บ ทนำ ของ พ ระเอกคนเดิม จากภาคแรกอย่างวินดีเซลแล้ว You ever get punched in the face
ในภาคใหม่นี้ค่ะเขายังเสริมทัพด้วยซุปเปอร์สตาร์ฝั่งเอเชียอย่างเจ็ตลี
รวมไปถึงพระเอกนักบูเลือดไทยจาพนม
ที่เพิ่งร่วมงานกับวินดีเซลมาหมาดนี่นะคะใน Fast เจ็ด หรือว่า Furious เซเว่น

แล้วก็ยังจะเตรียมดึงนางเอกดังฝั่งบอลลีวูดอย่างทีปิกาปาทุโกนค่ะ
มารับบทนางเอกของเรื่องอีกด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่เผยรายละเอียดแน่ชัดสำหรับคาแรคเตอร์ที่ทั้งเจ็ตลี จาพนมจะมารับแสดงค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นคาดเลยค่ะว่าเตรียมจะเปิดกล้องเร็วนี้อย่างแน่นอน
ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันแล้วนะคะว่าได้รับการทาบทามมาจริง
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จาเนี่ยจะได้เล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้
เพราะว่ายังไม่มีการยืนยันเป็นลายลักษณอักษรนั่นเอง
แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายทำอย่างเป็นทางการนะครับ

ความพร้อมอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ

น่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะที่
จะมีนักแสดงไทยไปไกลระดับอินเตอร์ขนาดนี้